สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
เย็นวันนี้เจอเจอกับเราสองคนค่ะคุณพลอยและดิฉันใบตองค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะบรรยากาศที่วัดรังศรีโสพลจังหวัดนครนายก
ก็มีคนในวงการบันเทิงมากหน้าหลายตาเดินทางไปที่วัดนะคะ
พร้อมกับสวมชุดสีเหลืองเพื่อเป็นการไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้าย
ให้กับสไตลิสต์ชื่อดังอย่างน้องเซนติเมตรซึ่งในวันนี้มีพิธีชาปนกิจศพนะคะ
เนื่องจากว่าเป็นสีที่เซนติเมตรชอบมากที่สุด ถูกต้องแล้วค่ะ สีเหลือง
ซึ่งก็มีคนในวงการบันเทิงเดินทางไปเยอะแยะมากมายทั้งโอปอลปานิสรา
พลอยหอวังเติ้ลปียชาติผู้กำกับซีรีส์และครูลูกกอล์ฟนั่นเองนะคะ
โดยในงานค่ะได้จัดให้มีวีดีโอพรีเซนต์รวมรูปภาพของเซนติเมตร
และคลิปวีดีโอเมื่อครั้งที่เซนติเมตรยังมีชีวิตอยู่
ท่ามกลางรอยยิ้มและความโศกเศร้าของผู้ที่มาร่วมงานที่ตั้งใจมาร่ำลาเป็นครั้งสุดท้าย
นอกจากนี้ยังมีวงดนตรีจากเพื่อนสนิทมาเล่นเพลงในงานเพื่อเป็นการร่วมไว้อาลัยอีกด้วยนะคะ
ซึ่งการจากไปของน้องเซนเมสนะคะก็ถือว่า สร้างความตกใจให้กับวงการแฟชั่นเลยก็ว่าได้นะคะ
เพราะว่าน้องเนี่ยคลุกคลีอยู่ในวงการแฟชั่นเป็นสไตลิสต์รวมถึงเป็นพิธีกรด้วย
ยังไงบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าสิ่งที่เราสัมผัสได้ก็คือทุกคนนะคะยังคงรักแล้วก็เก็บเซนติเมตรไว้ในหัวใจ
กับความน่ารักความสดใสของเธอนะคะแสดงความเสียใจด้วยค่ะ